เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปทานอาหารกันดีกว่า
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือไอเดียสายอินดี้แปลกแหวกแนว

แค่ชื่อร้านก็แปลกแล้ว
อุ้ยนี่นี่คือชื่อร้านเหรอคะ?

เอาเป็นว่าเห็นแล้วเนาะชื่อร้านของเขาบอกเลยว่าแปลกจริงเห็น

เสร็จแล้วก็ต้องเดินเข้าไปดู
ดูปั๊บโอ้โหลูกค้าแน่นเลยครับ

ใช่เสร็จปั๊บก็ต้องลองนั่งทานดูเลยครับ
ว่าร้านนี้ทำไมมันถึงอร่อยแบบนี้
แต่ก่อนที่จะไปชิมกันเดี๋ยวผมบอกที่มาที่ไปก่อนแล้วกันว่าร้านนี้นะ
เป็นการรวมตัวของหนุ่มสาวอินดี้สี่คน
มารวมตัวกันแปลงร่างเปิดร้านกันอยู่ที่นี่แหละครับ

ถูกต้องก็มารวมกันเป็นขบวนการอินดี้
เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อแปลกแบบนี้นะครับ

ร้านนั้นโอ้โหแหมชื่อร้านไม่กล้าอ่าน
แต่บอกได้เลยว่าถูกแล้วก็อร่อย
เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับสิบสองบาท
อยู่บริเวณริมถนนเทพรัฐนะครับ
บางนาตราดถ้าใครเคยไปน่าจะทราบกันดี
อยู่กมสี่สิบสองขาเข้ากรุงเทพนี่แหละครับ
ใกล้กับสะพานลอยคนข้ามตลาดบางวัว
ซึ่งเจ้าของร้านเขาบอกว่าที่คิดชื่อนี้นะ
คิดอยู่นานเลยกว่าจะออกมาได้
ตอนแรกเปิดร้านใหม่
ก็จะมีคุณป้าคุณน้าคุณอาระแวกใกล้เคียง
เดินมาส่องดูมาส่องตรงกระจกดูว่า

เฮ้ย เจ้าของร้านท่านเลยคิดขึ้นได้
เอางี้ละกัน ในเมื่อเอาแต่ดูแต่ดูแต่ไม่ยอมเข้าร้านสักทีก็เลยตั้งชื่อร้านแบบเนี้ย ยังไง

สุดท้ายลูกค้าเขาเลยเอาวะ
ไหนก็กล้าตั้งชื่อแบบนี้แล้ว

สุดท้ายถูกอกถูกใจต้องบอกเลยว่า
พอได้ตั้งชื่อร้านแบบนี้แล้วเหมือนเป็นการเสริมสิริมงคลให้กับพวกเขานะครับ
ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่า
แล้วก็บอกว่าได้แรงบันดาลใจจากพ่อค้าแม่ค้า
คุณป้าคุณน้าคุณอาแถวนั้นนี่แหละครับกับชื่อร้านแบบนี้
แล้วที่สำคัญนะเขาไม่ได้ดังแค่ชื่อร้านนะ
เรื่องของรสชาติแล้วก็ปริมาณของชามชามหนึ่งเนี่ย
โอ้โหบอกเลยว่าเยอะจนเกินราคา
ใครสนใจแล้วก็ไปลองชิมแล้วก็มานั่งดูนะครับ
ร้านชื่อแปลกแบบนี้ก็ไปกันได้ที่ริมถนนเทพรัฐนะครับ
บางนาตราดกมสี่สิบสองขาเข้ากรุงเทพใกล้กับสะพานลอยคนข้ามตลาดบางวัวนะจ๊ะ
ราคาแค่ชามละสิบสองบาท
คิดดูแล้วกันว่ามันถูกขนาดไหนแล้วก็ไม่ใช่ว่าได้น้อยนะ
เป็นชามที่แบบพอดีพอดีสมกับราคา
แล้วก็ทานปุ๊บเนี่ยติดอกติดใจอย่างคุณพี่ที่เขารวมตัวกันทานกันอยู่เนี่ยเห็นไหม
คนเขาบอกว่าชอบนะทานแล้วก็อร่อย
เนี่ยคนนั่งเต็มร้านเลย เออนะคะเต็มทุกโต๊ะเลย
ปัญหามันจะอยู่ตรงที่ว่าเวลาชวนไปเนี่ย ไม่กล้าพูดชื่อร้านเดี๋ยวจะมีเรื่องกัน
ไม่เอาจริงแล้วเพื่อนพี่น้องทั่วเขาก็คุยกันแหละ
เออแต่ว่าเราไม่พูดนะคะจะรู้กันแล้วกันนะคุณผู้ชม
บาทซื้อง่ายขายคล่องอิ่มอร่อยแบบนี้มีโอกาสไปก็แวะกันเลยนะคะ